นะอันนี้เป็นตามเงื่อนไขของวันเดือนปีเกิดใครที่เกิดก่อน
เมษายน สองพันห้าร้อยหก จะได้รับสิทธิ หก เดือน เป็นเงิน หกร้อย บาทครับ
ใครเกิดตั้งแต่ หนึ่งถึงสามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหก จะได้สิทธิ ห้า เดือน ห้าร้อย บาท
ใครเกิดระหว่าง หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหก จะได้รับสิทธิ สี่ เดือน สี่ร้อย บาท
ใครที่เกิด หนึ่งถึงสามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหก จะได้รับสิทธิ สาม เดือน สามร้อย บาท
ใครเกิด หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหก จะได้สิทธิ สอง เดือน สองร้อย บาท
และใครที่เกิด หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหก จะได้รับสิทธิ หนึ่ง เดือนเป็นเงิน หนึ่งร้อย บาท

จะเริ่มเข้าบัญชีตั้งแต่ สิบสอง กันยายนนี้ถึง หก ธันวาคม
แต่อย่าลืมไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขานะครับ
และเรื่องนี้เกี่ยวกับการให้สินเชื่อและแก้ปัญหาหนี้เรื้อรัง
โดยธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าแบงค์ชาติครับได้ร่างหลักเกณฑ์
การให้สินเชื่ออย่างรับผิดชอบและเป็นธรรม
กำหนดเรื่องสำคัญก็คือการโฆษณาต้องไม่กระตุ้นให้ก่อหนี้เกินควร
เช่นห้ามทำกิจกรรมส่งเสริมการขายที่ให้รางวัล
หรือของขวัญทันทีที่สมัครเพื่อกระตุ้นหรือเร่งรัดการตัดสินใจให้สมัครสินเชื่อ
โดยไม่ได้รับพิจารณาความสามารถในการชำระหนี้ก่อนครับ
และแนวทางให้สินเชื่ออย่างรับผิดชอบและเป็นธรรม
จะครอบคลุม แปด กระบวนการตลอดวงจรหนี้
ต้องพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับความสามารถในการชำระหนี้
การโฆษณาต้องถูกต้องครบถ้วน
การเสนอขายต้องไม่รบกวนความเป็นส่วนตัวของลูกค้า
และคำนึงถึงเงินเหลือหลังภาระผ่อนชำระของลูกค้าเป็นต้น
คาดว่าจะเริ่มใช้หลักเกณฑ์นี้ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคมปีหน้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ
ได้เพิ่มไอศกรีมสามมิติลายใหม่
น่าจะจำกันได้คุณผู้ชมล่าสุดเขาเพิ่มจุดเช็คอินใหม่นะให้กับสายคอนเทนต์นี่
สองรสใหม่ได้รับแรงบันดาลใจจากเยาวราชเรียกว่าเยาวราชกินได้ครับ
รสชาติแรกคือสิงโตนำโชคไม่ใช่ศิลปินนักร้องอะไรนะ
เป็นรสผลไม้ส้มแมนดารินและทับทิมเป็นผลไม้นำโชคมงคลครับ
กินแล้วสดชื่นคลายร้อนเฮงเฮงเฮงอีกรสคือมังกรเขียวเหนียวซับ
เป็นรสอะไรล่ะเขียวเหนียวซับเนี่ยชาเขียวฮะ
ชาเขียวโดยสีเขียวหยกเป็นสีมงคลชาวจีนมาพร้อมรูปมังกรสวยงานละเอียดครับ
งดงามเลย ไปกินกันได้ที่ร้านในซอยแปลงนามแท่งละ แปดสิบเก้า บาทเท่านั้น